อย่างที่ทราบกันนะคะช่วงนี้นะคะก็ไวรัสโควิดแพร่ระบาดหนักค่ะ
แต่วงการบันเทิงของเรานะคะก็ไม่ได้เงียบเหงาซะทีเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีแฟชั่นโชว์นะคะที่สยามพารากอนค่ะ

แต่ว่าจริงเขามีมาตรการนะคะในการแบบว่าดูแลรักษาความสะอาดอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ

ซึ่งนะคะงานนี้น้องขวัญอุสามณีมาเดินแบบนะคะ
แต่ไม่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะไม่เป็นไรค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งสาวนะคะคุณเมย่า
คุณเมย่านะคะก็เป็นนางงามนะคุณผู้ชม
ท่านนี้แหละคุณผู้ชมนะคะที่มาร่วมเดินแบบด้วยค่ะ
ก็ออกมาเคลียร์ข่าวลือนะคะที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวว่าเจ้าตัวนี่หย่าร้างกับสามีนักธุรกิจหนุ่มนะคะ

ซึ่งเมย่าบอกว่าจริงช่วงนั้นมีปัญหาค่ะ
จึงต้องแยกทางกันแต่ไม่ได้ถึงกับหย่าค่ะ
และตอนนี้นะคะฝ่ายชายก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ค่ะ

ยังเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้เหมือนเอาจริงความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ
เขาเองก็เหมือนพยายามที่อยากจะกลับมาอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นคือแบบโฟกัสครอบครัวมีสามีมีลูกอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนพอมันมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่อยากจะทุกข์
ก็เลยแบบถอยดีกว่า
มันก็เรื่องง่ายที่คนก็คิดอยู่แล้วแหละแต่หนูไม่อยากจะพูด

มันเป็นเรื่องความแบบไม่ซื่อตรงมั้ง
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เราให้อภัยเขาได้แล้ว
เราก็รู้สึกว่าก็ไม่รู้จะมานั่งโกรธอะไรแล้วอะ
มันก็คือความรักเดิมที่รอดูความเปลี่ยนแปลง
แต่ตอนนี้คือมีความสุขกับครอบครัว ค่ะ
ครอบครัวก็สำคัญนะคะนี่พาลูกชายมาด้วยเนาะ

ก็ขอให้กลับมาคืนดีกันแล้วกันนะคะในท้ายที่สุด
เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องเมย่าก็มาอยู่ที่เมืองไทยอยู่ด้วย
ใช่และสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็น
สามีภรรยายังไม่ได้อย่าขาดจากกันนะคะ
เดี๋ยวให้กำลังใจคู่นี้กันต่อไปด้วย